การเกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับอ่าเป็นคดีที่ตำรวจนะฮะ
จะต้องไปสืบสวนสอบสวนกันต่อค่ะนะครับเพราะว่ามีคนงานตัดอ้อยนะฮะ
กำลังตัดอ้อยอยู่ไปเจอโครงกระดูกมนุษย์นี่ฮะ
เป็นไร่อ้อยเนื้อที่กว้างใหญ่ภายศาลครับเก้าสิบกว่าไร่ นะฮะ
อยู่ที่หมู่สองตำบลหนองไผ่แก้วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
มีคนงานตัดอ้อยไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ แล้วไปไล่เรียงดูเนี่ยนะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับพบทั้งหมดหกจุดด้วยกัน
จุดแรกนะฮะที่เจอเป็นชิ้นส่วนขาท่อนล่างกับกระดูกเชิงกราน
ห่างไปเล็กน้อยไปเจอชิ้นส่วนกระโหลกศีรษะ มีเศษเส้นผมหลุดปะปนกับเศษดินอยู่ด้วยนะครับ ที่เหลืออีกสี่จุดนะครับเป็นชิ้นส่วนกระดูกซี่โครง ของมนุษย์
ว่าจะเป็นใครนะจะเป็นคนเดียวกันหรือไม่ ผู้ชายหรือผู้หญิงอะไรยังไงนะครับ
ที่เกิดเหตุมีเสื้อยืดสีดำหนึ่งตัวที่ตกอยู่นะฮะอันนี้ก็ต้องไปดูนะฮะ
ว่าจะตรงกับชิ้นส่วนกระดูกที่พบหรือเปล่า คนงานตัดอ้อยที่พบคนแรกเลยนะครับ
ชื่อนางบังออนอินงามอายุสี่สิบเอ็ดปีบอกว่าวันนี้ตอนที่มาตัดอ้อยกันอยู่เนี่ย
ก็มากันหลายคนมีเพื่อนคนงานคนอื่นด้วยแต่ว่านางบังออนเป็นคนที่ตัดนำหน้าคนอื่นนะฮะ
ตัดอ้อยไปตัดอ้อยมาไปเห็นวัตถุคล้ายกระดูกทีแรกยังไม่แน่ใจเดินข้ามไปก่อนด้วยนะ
แต่ว่าคนที่เดินตามหลังที่เป็นรุ่นน้องเป็นลูกน้องเนี่ยเห็นแล้วก็เรียกให้กลับมาดูอีกรอบนึงว่าเป็นโครงกระดูกแน่
ใจไงเราก็เลยกลับมาดูอีกนึงนึกว่าเอ๊ะแน่น้องตัดไปดูสิเผื่อมันมีอะไรหรือเปล่า
จากที่คนงานที่ตัดอ้อยเจอนะครับก็เลยบอกนายจ้างนายจ้างก็โทรบอกผู้ใหญ่
แล้วก็แจ้งตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยมาตรวจสอบ
แล้วก็มาสำรวจในพื้นที่นะฮะก็เจออย่างที่ท่านผู้ชม
ที่เรารายงานให้ทราบเมื่อสักครู่นี้นะครับชิ้นส่วนโครงกระดูกแล้วก็กระโหลกศีรษะ
เจ้าของไร่อ้อยคือนายสมชายแซ่โลนะฮะอายุสี่สิบเก้าบอกว่าเมื่อวานตอนหกโมงเย็น
พาคนงานมาเผาอ้อยเพื่อเตรียมตัดในเช้าวันนี้นะครับ
ปกติไร่อ้อยตรงนี้เป็นที่รกไม่มีคนเข้าออก
เคยมีคนมาหาปลาแต่ว่านานก็มาหาสักทีหนึ่งนะครับ
แต่ก่อนหน้านี้เคยมีคนมาถามหาคนหายกับคนงานตัดอ้อยของเขา
แต่ก็นานมากแล้ว จนกระทั่งมาพบโครงกระดูกของมนุษย์ในไร่อ้อยของเขาในวันนี้
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกันหรือไม่
นี่นะฮะ แพทย์โรงพยาบาลบ้านบึงมาตรวจสอบนะครับ
บอกว่าเบื้องต้นคาดว่าเป็นโครงกระดูกของผู้ชายนะครับ
เสียชีวิตมาแล้วน่าจะประมาณสักห้าหกเดือน
สพบ้านบึงจะไปตรวจสอบต่อนะครับว่าในช่วงห้าหกเดือนมานี้
มีผู้ที่มาแจ้งความคนหายไว้หรือไม่
ถ้าไม่ใช่ที่สพบ้านบึงจะเป็นพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่

จะเป็นฆาตกรรมอำพลางเอาศพมาทิ้ง
ก็ต้องไปไล่ดูต่อนะฮะว่ามันจะเกิดจากอะไร